เรื่องนี้ถึงหูนายยกรัฐมนตรี
เพราะผู้สื่อข่าวก็ไปถามถึงเรื่องของตุ๊กตาลูกเทพ
หนึ่งเรื่องที่เกี่ยวยงก็คือจะนำมาใช้เป็นยางพารามาผลิตได้ไหม
ส่วนอีกเรื่องก็คือเรื่องของความเชื่อนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ตอนนี้สังคมเรามันขาดในสิ่งที่ไม่ควรจะขาด
เกินในสิ่งที่ไม่ควรจะเกินหรือเปล่านะครับ
แต่เรื่องนี้ก็เป็นกระแสส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
คนก็ไปถามท่านเหมือนกันเห็นหน้าท่านเข้มแบบนั้นนะ
แต่คนก็ไปถามเรื่องของตุ๊กตาลูกเทพเหมือนกัน
ฟังเสียงของทั้งสองท่านรวมถึงฟังเสียงทางด้านของตำรวจกันด้วยนะครับ
ทำไม เฮ้ยตุ๊กตุ๊กตาเทพไอ้ตุ๊กตายางถ้าต้องนึกเธอจะใช้เหรอตุ๊กตายางดู โอ้ยดิ โอ้ยนี่ไม่รู้จัก ฉันก็งง ฉันก็งงว่ามันจะทำตุ๊กตายาง ตอนนี้เขาฮิตกันไง ตาเทพค่ะ
เธอใช่เหรอ แข่งกับญี่ปุ่นก็ไม่รู้จัก

เฮ้ยบ้าเดี๋ยวถ้าไอ้นี่ก็ไป
มันไม่ได้หรอกก็มันอยู่ที่สังคมนะ
สังคมว่าเออทำแล้วมันเกิดประโยชน์ไหมล่ะมันจริงหรือเปล่า

วันหน้าเดี๋ยวก็ดูสิมันจะยั่งยืนเปล่าผมไม่รู้ไง
แต่ก็เพราะว่าบางทีมันก็ความเชื่อไง
มันทำให้คิดไหมคะว่าตอนนี้คนไทยกำลังขาด ผมไม่คิดอะมันขาด

ขาดในสิ่งที่มันไม่ควรจะขาด
เกินสิ่งที่ไม่ควรจะเกินมันก็ยุ่งอยู่แบบนี้แหละนะ
นะฮะก็เป็นเสียงคำตอบของผลเอกประยุทธ์
แล้วก็ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณกรณีนี้

ไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องกรณีที่มีการขายบริการขายตัวเครื่องบิน
ให้กับลูกเทพเปิดสอนพิเศษให้กับลูกเทพ
และการคิดค่าอาหารบุฟเฟ่ต่อตุ๊กตาลูกเทพ
เพราะตนเองคงคิดแทนไม่ได้ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม
ก็ขอให้คิดกันเอาเองแล้วกันนะครับ
ส่วนของด้านตำรวจเขามีข้อห่วงใหญ่ตรงนี้ครับ
เพราะว่าเมื่อวานใช่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ประชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีที่สายการบิน
อนุญาตให้นำตุ๊กตาลูกเทพโดยสารในสายการบิน
ว่าความคิดเห็นส่วนตัวเห็นว่าไม่เหมาะสม
เพราะว่าอาจจะเป็นช่องทางให้อาชญากร
ใช้ในการลักลอบขนยาเสพติดหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมายได้
เนื่องจากอดีตเคยพบการกระทำความผิดในลักษณะนี้
ได้สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบตุ๊กตา
ทุกตัวที่ผ่านเข้าออกประเทศโดยไม่มีการยกเว้น
และขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือ
อกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แสดงความห่วงใยเกี่ยวกับกระแสการเลี้ยงและบูชาลูกเทพ
เพราะเกรงว่าเยาวชนรุ่นหลังอาจจะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง
แทนที่จะเอาเงินนั้นไปทำบุญครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางท่าอากาศยานกันบ้าง
นายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมท่าอากาศยานและรักษาการผู้มนวยการ
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยบอกว่า
ในวันพระสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
จะเชิญผู้ประกอบการสายการบินของไทยมาหาบรือ
ถึงการกำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
มาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล
หลังจากมีสายการบินบางแห่งกำหนดแนวทางปฏิบัติการโดยสาร

โดยหลักการหากเป็นประเภทสัมภาระตามมาตรฐานสากล
การนำขึ้นบนเครื่องบินจะต้องเก็บไว้สองที่

และจุดเก็บสัมภาระใต้เบาะหน้าที่นั่ง
ส่วนผู้โดยสารตามมาตรฐานความปลอดภัย
ก็จะต้องระบุชื่อบนบัตรโดยสารด้วย
คือถ้าจะจำหน่ายตัวก็จำหน่ายให้เหมือนเป็นบุคคลหนึ่งคนไปเลย

ใช่นะครับแต่ก็บอกว่าการที่เอาสัมภาระ
น้ำหนักไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมขึ้นเครื่องได้อยู่แล้ว
เราก็เลยยังไม่มีเหตุที่จะห้ามนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่อง
แต่จากนี้ไปจะต้องมีการพิจารณามีการพูดคุยถึงเรื่องนี้
กันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องดูการประชุมนี่แหละนะครับ
ด้านของนักการตลาดชื่อดังอย่างนายธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยมองว่า
กรณีที่สายการบินไทยสมายออกบริการให้ซื้อที่นั่งเพิ่มเติมสำหรับตุ๊กตาลูกเทพ
ถือเป็นการคว้าโอกาสทางธุรกิจรูปแบบหนึ่ง
เป็นการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก
และเนื่องจากเป็นสายการบินที่ให้บริการภายในประเทศ
จึงมีอิสระในการทำการตลาดมากกว่าสายการบินระหว่างประเทศ
ขณะเดียวกันก็มองว่าการที่มีธุรกิจแบรนด์ใหญ่กล้าเสี่ยงทำการตลาดรูปแบบนี้
จากนี้จะมีธุรกิจเล็กทำการตลาดเพื่อตุ๊กตาลูกเทพ
เกิดขึ้นตามมาอีกมากมายนะครับ
ก็ต้องดูขั้นตอนของสนามบิน
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะมีการแก้ปัญหานะครับ
เพราะว่าตอนนี้เรายังต้องแก้ปัญหาผลกระทบเรื่องอื่นของสายการบินด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องนี้เข้าไปเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะ

เออนะครับก็ดูวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับ
พทจะเชิญตัวแทนสายการบินในเส้นทางการบินประจำของไทย
แล้วก็บริษัทต่างเข้าร่วมประชุมนะครับ